เป็นเรื่องแล้วเป็นเรื่องแล้วคุณผู้ชมครับ
แม่ค้าออนไลน์คนดังเขาบอกว่าไปหลอกให้คนทั่วไปมาลงทุนขายกล่องสุ่ม
แล้วเดี๋ยวจะมีทองเป็นรางวัลให้เป็นผลกำไรให้
แต่หลังจากลงทุนไปตอนแรกได้ตามสูตรครับ

มีการแจ้งขอยกเลิกการขายนะครับ

อีซ้อขยี้ข่าวสองครับเปิดประเด็นนะครับ
ที่แม่ค้าออนไลน์เนี่ยบอกใกล้หมดตัวติดหนี้หลายสิบล้านบาท
หลังจากชวนคนให้มาลงทุนร่วมหุ้นจะได้ผลกำไรงาม
คำใบ้ปลูกข้าวขนมปังหมดอายุ

หลังจากโพสต์เผยแพร่ออกไปนะครับ
มีคนมาทายคำตอบเพียบเลย
จนเพจดังกล่าวต้องมาเปิดคำใบ้ที่๒
เป็นตัวอักษรนหนูคอควาย
นหนูรอเรือคอควายกอไก่แล้วก็ทอทหารครับคุณผู้ชมฮะ
จากคำใบ้ที่สองก็พุ่งเป้าไปที่นาราเครปกะเทยครับ
เนื่องจากเคยมีกระแสดราม่าในประเด็นขายกล่องสุ่มไปก่อนหน้านี้ไงครับ
พอกดเข้าไปติดตามเนื้อหาตามแฮชแท็กดังกล่าว
ก็มีการพูดถึงการลงทุนกล่องสุ่มกันเป็นจำนวนมาก

บายถึงประเด็นกล่องสุ่มว่าเป็นกล่องสุ่มทองนะ ซึ่งในช่วงแรกที่ลงทุนไปก็ได้กำไรแหละแต่มาช่วงหลังไม่ได้เงิน แล้วลำดับเหตุการณ์บอกว่า เห็นโพสต์ชักชวนให้ลงทุนขายกล่องสุ่มจาก เฟซบุ๊ก
คิดราคากล่องละ ห้าพัน บาท หากลงทุน สิบ กล่องขึ้นไปจะได้ทองรูปพรรณเป็นของแถม
จึงลงทุนไปประมาณหกแสนสองหมื่นบาทปรากฏว่าช่วงเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาครับ
นาราแจ้งขอยกเลิกการลงทุนจึงติดต่อขอเงินคืนสิแต่เจ้าตัวก็คือคุณนาราเนี่ยบอกว่าเดี๋ยวจะทยอยคืนครั้งละ ห้าหมื่น บาทนะ
ต่อมาขอลดเหลือสามหมื่นบาทนะต่อมาขอลดเหลือสองหมื่นห้าพันบาทนะ

ก็ได้เงินเกินกว่าราคาทองรูปภัณฑ์หนึ่งบาทแล้ว
มองว่าทำไมต้องไปลงทุนซื้อกล่องสุ่มล่ะ
แต่เอาเงินไปซื้อทองเก็บเองไม่ดีกว่าหรือ
หลังจากเป็นประเด็นมีคนออกมาเรียกร้อง
เนื่องจากมีผู้เสียหายจำนวนมากคาดกันว่านะครับ
ลงทุนไปแล้วไม่ต่ำกว่าห้าร้อยรายครับ
ทยอยคืนเงินไปให้ด้วยนะครับ

แล้วก็ใช้หนี้จนแทบไม่เหลือแล้ว

หรือว่าไม่เหลือเงินแล้วก็ไม่รู้นะ
ส่วนผู้เสียหายที่ยังไม่ได้เงินแนะนำให้ไปแจ้งความ
และให้ออกมาพูดให้หมด
กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นย้ำอีกครั้งว่าเธอไม่มีเจตนาโกงครับ
ใครที่ซื้อของนาราวันนี้ นาราก็ขอขอบคุณ พรุ่งนี้กูต้ามาขายของได้กำไรมาก็ใช้

ทนายตั้มบ้างดีกว่าเขาโพสต์ มีถึงประเด็นดราม่ากล่องสุ่มเนี่ยว่า
ซื้อกล่องที่อ้างว่าแจกรางวัลเป็นเงินทองของแบรนด์เนมมูลค่าหลายเท่ากว่าที่ซื้อ
แต่ไม่ส่งของให้มีการถามกลับและท้าให้ไปแจ้งความ
ทนายตั้มย้ำว่ากล่องสุ่มแบบนี้เข้าข่ายความผิดหลายกระทงนะครับ
เพราะว่าการขายกล่องสุ่มลุ้นรางวัลต้องขออนุญาตจากหน่วยงานราชการ
ฉะนั้นจะเข้าข่ายความผิดตามพรบการพนันหากขายแล้วไม่มีรางวัลตามโฆษณา
เข้าข่ายหลอกลวงเงินผู้อื่นฐานช่อกงประชาชนและพรบคอมพิวเตอร์
จำคุกกระทงละห้าปีต่างกรรมต่างวาระกันด้วยนะครับ